ต้องเป็นเหตุผลไหนถึงจู่บุกไปเผาสารแบบนี้
ใช่เจ้ามือหรือเปล่าเจ้ามือไม่พอใจเปล่า
นี่ฮะวอ ดเลยคุณผู้ชม สามทุ่มที่ผ่านมา โอ้โ ห
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงอบตท่าราบเนี่ยไปฉีดน้ำดับไฟที่โหมลุกไหม้เต็นท์พลาสติกตรงนี้
และในเต็นต์ก็จะมีพวกชุดไทยผ้าไทยที่คนเอามาแก้บนกันคุณผู้ชม
อยู่หน้าศาลแม่เนียงแม่น้อมริมถนนเพชรเกษมสายเก่า
ที่อำเภอเมืองราชบุรีครับแต่ว่าห้านาทีก็คุมเพลิงไว้ได้

มีเต็นท์ห้าหลังที่อัดแน่นด้วยชุดไทยเกือบ สามพัน ชุดโอ้แสดงว่าแม่น
แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งมีของแก้บนต่างเสียหายเยอะเลย
ปรากฏว่าตัวสารแม่เนียงแม่น้อมที่ทำจากไม้อยู่ด้านหลังเต็นท์
ถูกไฟไหม้แค่เล็กน้อยเท่านั้นครับ
รูปปั้นจำลองแม่เนียงแม่น้อมไม่ได้เสียหายแต่อย่างใด
แล้วระหว่างที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุ
มีนางสาวเพื่อนอายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นชาวอำเภอบางแพรเนี่ย

โอ้โหพวกเธอกำลังจะมาเนี่ยฮะ
นางสาวเพื่อนกับเพื่อนเนี่ยกำลังจะมาแก้บนเลย
เพราะเพิ่งได้รับโชคเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งงวดหนึ่งพฤศจิกายนครับ
พอมาเห็นสารถูกไฟไหม้ทำยังไงอะไม่ได้แก้บนแล้วสิ
แล้วเรามา
บนอะไรอะเราบนอะไร บนว่าถ้าถูก
สามตัวบนน่ะจะให้ลำวงแต่ทีเนี้ยหนูเขย่าได้หกห้าหนึ่งแต่หนูไม่ได้กลับหัวมันได้เก้าห้าหนึ่ง
ก็เลยจะเอารถมาเปิดแล้วเดี๋ยวจะเอาไฟมาติด
ให้เพราะในศาลไม่มีไฟวันนั้นมาจะเอาชุดลำวงอะไรมาให้เขาแล้ว
เนี่ยอุตส่าห์เตรียมชุดรำวงมาให้แล้ว
สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นชาวบ้านที่มากราบไหว้จุดทูปทิ้งไว้
แล้วอาจจะลามไปติดชุดไทยจนไฟไหม้ก็เป็นได้
แต่เดี๋ยวจะให้พิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบอย่างละเอียดครับ
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง แต่ชาวบ้านเชื่ออีกอย่างหนึ่ง
คือตำรวจบอกอาจจะเป็นคนที่มากราบไหว้จุดทูปใช่ไหม
ชาวบ้านเชื่อว่าอาจจะมีเจ้ามือหวยแค้น
แค้นสารแม่เนียงแม่น้อมที่ให้เลขแม่นจนชาวบ้านเขาถูกจำนวนมากเลย
ก็เลยจัดการเผาซะเลยเผาขู่แม่เนียงแม่น้อม
โดยแม่เนียงแม่น้อมเนี่ยเป็นนางรำนะคุณผู้ชม
แล้วก็ตามประวัติเนี่ยเดินทางไปแสดงตาม
ที่ต่างแต่รถมาเสียหลักหลุดโค้งที่จุดนี้ก็เลยเสีย
ชีวิตครับเลยมีการตั้งสารขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมทางขวา
เนี่ย อ๋อ คือก่อนโดนเผาเป็นเต็นท์แบบนี้ อ๋อนี่นี่

คนมาแก้บนจนคิดว่าร้านมองไกลนึกว่าร้านขายชุดอะเออเนี่ยครับแสดงว่า

คนก็เลยมา กราบไหว้ขอพรกันเยอะเลยครับ นะฮะ